มุทรปราการค่ะชาวบ้านเขาไปบอกตำรวจคุณตำรวจมาช่วยดูหน่อย
ครับชาวบ้านรวมตัวกันอีกแล้วอืม
คราวนี้รวมตัวเล่นตะกร่อนะคะตำรวจมาถึงมาเลยค่ะ
จัดให้ซ้ายมาขวาตาม ยกมือไหว้ อืม
นี่คือยุทธวิธีใหม่ของตำรวจนะ
ทั้งกองเชียร์ไหว้ทั้งคนเล่นเลิกเล่นเถอะค่ะ

ขอความร่วมมือหน่อยนะ ถ้า ก็ให้มันอย่าเกินยี่สิบคน เพราะว่าในเอื้อคนมันเยอะนะครับ ผมไม่รู้ว่าใครโทรแจ้งนะครับ คนผ่านไปผ่านมาเห็นคนรวมกลุ่มกันเยอะผมก็กลัวว่ามันจะเป็นคลัสเตอร์การแพร่ระบาดนะครับ ขอความร่วมมือพี่ๆช่วย ลดคนหรือเลิกไปก่อนดีกว่านะครับ โอ้โห

แล้วพี่ที่ว่าอายุน้อยกว่าเขาเยอะนะ

เกินยี่สิบพี่เบิร์ตมีคนไปแจ้งไง
เออเนี่ยค่ะต้องใช้วิธีนี้แหละค่ะ
ใช้ไม้อ่อนเขาว่าน้ำเย็นเข้ารูปนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปใช้วิธีรุนแรงเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเกิดการ
ทะเลาะเบาะแว้งกันได้เข้าใจผิดกันได้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกยุทธวิธีนะคะ
ตำรวจสภบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ก็ต้องลงพื้นที่ไปนะคะหลังจากที่มีคนไปแจ้งว่าเนี่ย
ชุมชนตรงนี้ก็คือลานกีฬาของโครงการ
หมู่บ้านเอื้ออาทรเทพารักษ์สามคลองขุด
เขารวมตัวเล่นตระก้อแล้วก็มีกองเชียร์ด้วยนะคะ
อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปสังเกตจากตาเปล่าเนี่ย
น่าจะเกินยี่สิบคนคือตอนนี้เนี่ย
คือตามคำสั่งของจังหวัดเนี่ยห้ามรวมตัวเกินกว่ายี่สิบคนใช่ไหมคะ
เพราะอาจจะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด๑๙
เพราะฉะนั้นแล้วตำรวจก็เลยมาขอกันตรงแบบนี้

แต่ก็เข้าใจว่าทุกท่านอยากออกกำลังกายนะคะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะ
ปรากฏว่าคนมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ชื่นชมตำรวจกันเยอะเลยนะคะ
คนข่าวต้นปราการค่ะ